แต่ว่าให้กลับไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืน

ไม่รู้ผีจริงผีปลอมปนกันไปหมด
เอาจริงคือถ้าเดินเจอผีจริงก็ไม่มีใครรู้อะค่ะ
ก็คงจะทักว่าเอ้าไปไหนอะวันนี้

คุณผู้ชมในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะเขาก็มีนักท่องเที่ยวนี่
นะเขาไปแบบครอบครัวก็มีมาเป็นกลุ่มเพื่อน

เดินเข้าไปชมเหล่าบรรดาผีนะฮะ
ก็เป็นนักศึกษาเขาแต่งชุดผี
ยืนประจำจุดต่างทั่วพิพิธภัณฑ์

คอยสร้างความหลอนความน่ากลัวให้กับทุกคน

ข้างหน้าจะมีผีอะไรโผล่มาหรือเปล่านะ

เสียงหัวเราะกันไปกันตลอดทางนะครับ

ให้กับนักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกัน

การแต่งชุดผีของหนูน้อย
อายุไม่เกินสิบสองปีนะครับ

ก็มีการประกวดแต่งกายเป็นผีนะครับ
อายุ เล็กขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็ทำให้มันดูแบบสยดสยองมากขึ้น
บางคนแต่งตัวแบบเลือดสัตว์เต็มตัวนะครับ
ก็เหมือนจนบางคนคิดว่าผีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงาน

มีการโพสต์รูปลงในโซเชียลในทีมฮาลาวี

ก็จะมีเจ้าที่นับคะแนนในการโหวตให้

นักท่องเที่ยวไปเยอะไปชมผีไปแต่งรูปผี

จากขอนแก่นแล้วเชียงใหม่ก็จัดงานเหมือนกันครับ
ร้านอาหารหลายแห่งนะฮะดึงดูดนักท่องเที่ยว

ไอ้เรื่องแบบฮาโลวีนผีแบบนี้นะ

ตำบลช้างครานอำเภอเมืองเชียงใหม่

หน้าร้านก็มีการแต่งเป็นหุ่นผีต่าง
ว่าเป็นผีไทยผีเทศมาหมด

สยองขวัญรับเทศกาลฮาโลวีนนะฮะ

มีควันพุ่งพุ่งออกมาแบบนี้ฮะนะครับ

ส่วนในกรุงเทพก็มีการจัดงานเช่นเดียวกัน
หลายพื้นที่เมื่อคืนนี้นั่งอยู่ในเฟซบุ๊คโอ้โห
มีแต่ภาพผีเต็มเฟซบุ๊คโซเชียลไปหมดเลย
กลับมาที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ

ทีนี้ร้านรวงต่างเมื่อวานนี้ก็จัดร้าน
ให้เป็นบรรยากาศแบบผีแบบนี้
แต่เอาล่ะจะไปเที่ยวทั้งทีต้องปลอดภัยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนี่มีตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ตั้งจุดคัดกรองเข้าไปนะคะผีหลอกโอเค
แต่คนหลอกไม่โอเคนะคะเขาก็เลยมีการตรวจแบบนี้ก่อน
ก่อนเข้าไปเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยว
ทีนี้สีสันฮาโลวีน นอกจากจุดนี้แล้วไปดูนี่
ชาวเน็ตเขาว่ายังไงคุณอุ้ยตายแล้วนี่คืออะไร
หลวงปู่เข็ม เออ ค่ะ อันนี้น่ากลัวเกินอะ ไม่ไปไหนเนี่ย
ถ้าขับรถข้างนี้มีโอ๊ยมีร้องนะเนี่ย
หลอนผีหลวงปู่เข็มสะพรึงสุดค่ะลุยไฟกี่เมตรนะคะ

ไฟไหม้สบงลามไหม้เกลี่ยมทั้งตัวแบบนี้แล้วเลือดแบบนี้ค่ะ
สยดสยองนะคะทีนี้
ชาวเน็ตบอกว่าถ้าไปเห็นเหมือนที่คุณทัศนัยบอก
ถ้ามุมมืดเนี่ยโอ๊ยตายแน่ตายแน่

คนขับยังยิ้มได้แต่อันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วยิ้มไม่ออกแน่
เฮ้ย เล่าให้ฟังแบบนี้ ดูสินี่ นี่

ชาวเน็ตตั้งชื่อคลิปว่าเข้าซอยผิดชีวิตเปลี่ยนถอยหลังแทบไม่ทัน
เฮ้ยมันคือเรื่องจริงใช่ไหม มันคือเรื่องจริงใช่ไหม

โอ้ซอยโคตรเปลี่ยวอะ มาทำไมวะ
อุ้ย
เล่นใหญ่รัชดาลัยเทียเตอร์ไปอีกค่ะ

มันเป็นผีดั้งเดิมผีชุดไทยนะฮะ

เป็นยูทูบเบอร์คนดังในกลุ่มใบเกอร์พัทยาที่ชื่อว่า

ราตรีผีนางรำเนี่ยค่ะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่ารำด้วยเพลงอะไรนะครับ
ผีฟ้าเอ่ยเจ้างามแสนงาม

เหรอ ผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นลำ
ดีใจคุณช่วยดิฉันร้องด้วย
เฮ้ย แค่เพลงแบบระนาด ใช่ เออ สาวดี นี่นี่นี่ ชีวิตประจำชีวิต
ประจำวันเขาอยู่ยังไงเนี่ย เออ คุณผู้ชมขอให้ดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปไวรัลทั่วโลกเลยนะคะฮาโลวินปีนี้นี่ นี่ไง
ที่ที่ฉันบอกไว้น้องไต้หวันที่เขาโด่งดัง
ที่เขาแต่งผีทุกปีแล้วคือคนก็แชร์ทุกปีจริงจริงปีแรกอะ
แต่งเป็นผีไร้หน้าจาก การ์ตูนแอนิเมชั่นของสตูดิโอจิบลี่
หลังจากนั้นแกก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลยค่ะ
ปีที่แล้ว เอาผ้าขาวๆ มาคุมอะ อะไร ไอ้ผ้า ดำๆอะเออ ผ้าดำ ๆปีก่อน ใช่ไหมอ๋ อ เป็นผีจีน เออเป็นเป็นจู โอนอะ เออเป็น ผ้าดำๆคือ ผีไร้ หน้าไง ที่ดัง เขาดังจากไอ้ตัวเนี้ยแหละ
หลังจากนั้นก็ไปเรื่อยเขาบอกปีนี้หนักข้อขึ้นเรื่อยจริง
ใช่แล้วแล้วคนในเน็ตเนี่ยแชร์กันเยอะมากเลยนะ เขาบอกว่าน่ากลัวสะพรึงมากเลยอะอะน้อง เออ ค่ะ อืมดิฉันเป็นเพื่อนดิฉันไม่กล้าคบอะค่ะดูแล้วดูเพื่อนมองมองแบบ คือเพื่อนมองแล้วเพื่อนยังงงอยู่ว่า อันไหนเพื่อนอันไหนหัว ตกลง ยังไงต้องชื่น ต้องชื่นชมพ่อแม่อะสรรหา เพื่อนกลัวจริงอะ เฮ้ยนี่ มึงเอาจริง หรือเปล่า ค่ะ สังเกต นะ สังเกตนะรอบตัวน้องเพื่อนไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่นะ
ยังกลัวเลยอะ ก็คือถ้าถ้ามีประกาศมีประกวด
ก็ให้เขาไปเถอะค่ะ มาสักขนาดนี้แล้ว นะคะ ครับ ลงทุนสัก ขนาดนี้เนาะ
คุณไหนปล่อยผีแล้วก็ต้องปราบผีกันด้วยนะคะ
ปกครองเฮียนเปิดปฏิบัติการปราบผีคืนฮาโลวีน
ปิดประตูตีแมวค่ะบุกผับดังที่ชุมพร
เขาบอกว่าแหมมันก็ต้องดูกันหน่อยเวลามีปาร์ตี้ใหญ่แบบนี้
มันก็ชอบมีอะไรผิดกฎหมายออกมา ใช่ค่ะ
ผับแรกค่ะเข้าไปปราบก็คือร้านเอ็มซ่าร็อกผับอยู่ตำบลท่าตะเภาเมืองชุมพรนะคะ
คืนนี้ผีจะออกล่าหัว
พอไปถึงนะคะก็พบนักท่องเที่ยวกว่าห้าร้อยคน
แต่งผีแต่งชุดปาร์ตี้คืนฮาโลวีนดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน
ตามสูตรค่ะ เมื่อไหร่ที่ปกครองลงความสนุกจะหายไป

ขึ้นเวทีแล้วจับไมค์สั่งปิดเพลงเปิดไฟเลยจ้า

คือเสียงโหจะดังมากในจังหวะนี้ทุกครั้งเลยนะคะ
ก็บอกให้ทุกคนอยู่ในความสงบแล้วก็เริ่มคัดแยกผู้ใช้บริการ
ปัสสาวะหาสารเสพติด
แต่ที่เจอคือเยาวชนอายุต่ำกว่ายี่สิบปีค่ะ
เห็นในภาพไหมหัวเกียรลองทรงนั่งอยู่นั่นน่ะ
คุณรู้ไหมว่าเจอเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีกี่คน สองร้อยยี่สิบห้า คน กี่คน เฮ้ยปล่อยเข้ามาได้ไงอะไม่ตรวจบัตรประชาชนหรอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนเหมาร้านเพื่อเลี้ยงปาร์ตี้ของโรงเรียน

แล้วนักท่องเที่ยวที่อายุต่ำสุดเนี่ยอายุแค่สิบห้าปี
คนไม่พกบัตรเพียบอะปราบกันไปนะคะ
ผีร้านนี้จดกันทุกเบอร์จ้ะ
ไปต่อไปต่ออีกร้านปฏิบัติการปราบผีผับที่สองค่ะ
ร้านปาการังผับมีการจัดกิจกรรมเหมือนกัน
ฮาโลวีนผีผ้าห่มปาร์ตี้
พอไปถึงเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวกว่าห้าร้อยคนอีรอบเดิมค่ะ
สั่งปิดเพลงเปิดไฟขึ้นเวทีจับไมค์เฉยเลย
ทุกคนกำลังสนุกสนุกก็ตกกันไปหมดเลยนะคะอารมณ์อารมณ์นะ
พอคัดแยกเสร็จปุ๊บมีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอยู่ สามสิบแปด คนค่ะ
ร้านปาการังผับเนี่ยมีนายสมชายสุดรามวัยหกสิบเจ็ดปีเป็น
รับใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการ มีนายทรงธรรมผู้พยักษ์วัย สี่สิบสาม ปี
แสดงตัวเป็นผู้จัดการผับครับสรุปผลปฏิบัติการทั้งสองร้าน
มีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาปล่อยผีกันเนี่ย สองร้อยหกสิบสาม คนแน่
เรื่องต้นก็ต้องแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการทั้งสองร้านห้าข้อหาด้วยกัน
และรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรสั่งปิดผับสองแห่งนี้ ห้า ปี
ตามคำสั่งหัวหน้าคอสชหลอนไหมล่ะคุณ ห้าปีนี่คือแบบเจ๊งไปเลยครับ
ปิดกิจการไปเลยง่ายกว่า กิจการ เจ๊งไปเลยครับ ก็คือ ไปชนไก่ไปทำอะไรเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไปเลยค่ะ
ปีไม่ต้องทำมาหากินแล้วเห็นไหมมันหนักมากอย่าปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้าไปไม่คุ้มกันนะครับ
ของคุณเป็นผีปลอมกันหมดของผมผีจริงไปดูผีกระสือดีกว่า
ที่ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นลูกไฟวาบวาบวาบแดงชมพูเป็นเขาบอกว่าเชื่อมันคือกระสือ
ก็เลยมีการไปพิสูจน์กันนักข่าวลงพื้นที่ไปพิสูจน์อยากจะเห็นกระสือ
นักข่าวของเราเลยของเราเองไปดูว่าเจอหรือไม่เจอผีกระสือที่ว่าคุณผู้ชม
นี่
ให้ดูภาพนี้ก่อนแม่มันก็มืดมืดนะฮะ นี่นี่นี่นี่ มืดมากนั่นไงนั่นไง
ขับเข้าไปจะพิสูจน์ชาวบ้านตำบล
งามอำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีเขารวมตัวกัน

พิสูจน์ผีกระสือเพราะว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาบอกไว้
เขาเห็นภาพเป็นดวงไฟแล้วก็จะหยิบมือถือมาถ่าย
ลูกดวงไฟมันวิ่งเข้าหาตัวก็เลยถ่ายไม่ทันนะฮะ
นางรถสุคลพวงมาลัยหนึ่งในชาวบ้านที่เขาเห็นดวงไฟประหลาด
บอกว่าเป็นผีกระสือเนี่ยเขาบอกว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
นั่งถักไม่กวาดอยู่คืนก่อนนะฮะ
นั่งถักไม่กวาดอยู่ที่บ้านเพื่อนกับเพื่อนนี่แหละ
เงยหน้าขึ้นมาเอ้ามีดวง ไฟประหลาดลอยไปลอยมา ตรงนี้ มันจะมืดหน่อยนะครับ
ก็สะกิดเพื่อนเฮ้ยแกดูที่นั่นมันคืออะไร

เอาไปฟังเสียงของคุณรสสุคนเล่าให้ฟังนะครับ
อยู่ด้วยกันหลายคนค่ะสี่ห้าคนกับเด็กเด็กนี่แหละค่ะ
ก็พอดีป้าแกเหลือไปเห็น
ป้าคนข้างหลังเนี่ยค่ะเหลือไปเห็น
แล้วก็เลยแกก็เลยเรียกเรียกให้ไปดูว่ามันมันเป็นแสงไฟอะไร
อ่านี่ก็เลยลุกขึ้นไปดูระหว่างเนี้ยค่ะระหว่างกลาง
ก็เห็นแสงไฟ สีเขียวกับสีแดง
มันแวบอะค่ะ มันแวบแล้วก็หยุดแล้วก็แวบแล้วก็หยุด
เฮ้ย แล้วก็ ก็เลยเรียกน้องอีกคนนึงมาดูด้วยกัน
น้องคนเสื้อขาวเราเรียกมาดูด้วยกัน
นี่ก็ ค่ะผ่านระหว่างปลายไม้ปลายต้นไม้เนี่ยค่ะ อ่า
ผ่านไปสักพักนึงก็เรียกน้องน้องก็มาดูแล้วทีนี้ค่ะ
กลับก็มันก็กลับกลับไปทางนี้ค่ะกลับทางทางทิศตะวันออก
ก็คิดว่าเป็นกระสืออย่างนี้แหละก็คิดไปอย่างเงี้ย
พอเรื่องนี้ถูกพูดออกไปก็มีคนไปพิสูจน์นะฮะ
นายพิเชษอีกคนนึงเขาเดินทางไปพิสูจน์
เขาต้องการจะทำให้รู้ความจริงว่าใช่กระสือจริงหรือเปล่า
ความเชื่อของคนแถวนี้ว่าเป็นกระสือ
พวกผมก็เลยนำกำลัง นำเพื่อนที่เป็นอาสาด้วยกันลองมาพิสูจน์ดู

ก็เลยมามาในพื้นที่ก็เจอน้องๆแล้วก็เจอชาวบ้านที่เขาเฝ้าดูกันอยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าเคยเจอเป็นแสงไฟลอยอยู่ประมาณสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
พิเชษนี่เป็นกู้ภัยต้องการจะไปพิสูจน

เขาก็เลยบอกเขาอยากพิสูจน์ว่ามีจริงหรือเปล่า

ขณะที่ช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไป
เมื่อคืนนี้นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียเดินทางไปพร้อมกับชาวบ้านกว่าสามสิบคน

สักสองทุ่มอยู่สักชั่วโมงหนึ่งมันก็ไม่เจอแสงไฟประหลาดที่ว่า